หนุ่มคนหนึ่งนะเข้าไปซื้อของในร้านค้า ยี่สิบ บาท
ก็นึกว่าทุกอย่างมัน ยี่สิบ บาท

เราเข้าร้านแบบนี้เราก็คิดว่า ยี่สิบ บาททั้งหมดเลย
ทีนี้ก็นี่ไปเลือกของเรียบร้อยแล้วเอาไปให้แม่ค้า

บอกว่าคุณคะชิ้นนี้ แปดสิบ บาทครับ

ไม่ถึงสามเอ้ยสามร้อยตะกร้ากี่บาทยี่สิบบาทใช่ไหม ตะกร้าไม่ใช่ยี่สิบแปดสิบแต่ตะกร้าแปดสิบบาท

ผมว่ายี่สิบบาทเพราะป้ายเนี่ยยี่สิบบาท ใช่ครับแล้วคือ ป้ายละยี่สิบครับ

แค่สามร้อยเองพี่ ไปเอามาคืนดิ แม่ค้าเปิดร้าน
ขายของยี่สิบบาทแต่ขายผืนผืนละยี่ผืนละสามสิบ สามสิบสามผืนเก้าสิบ สามสิบ สามสิบเก้าสิบ ไม้แขวนสามห้าอันนี้มันจะเกินสามห้า ไม้แขวน อ่าสามห้า คิดรวมยังไม่ถึงยังไม่ถึงสามร้อยเลยคิดผมสามร้อยหกสิบห้าบาทโกงผมปะล่ะ เนี่ยผมจะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความ เดี๋ยวก่อน

ผมเช็ดเท้าก็หลายบาทเกินกว่านะ
ไม้แขวนเท่าไหร่นะสามสิบบาทเออสามสิบห้าบาท
ตะก้าที่โกยขยะไม้กวาด

คิดราคารวมแล้ว สามร้อยหกสิบห้า บาท

เขียนไว้ว่าทุกอย่าง ยี่สิบ บาท

พี่คนนี้ที่เป็นลูกค้าเขาก็เตรียมไปเท่านั้นเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าคุณป้าพอคิดเงินไปคิดเงินมา

กลายเป็น สามสิบห้า บาท สี่สิบ บาท บางอัน แปดสิบ บาทด้วยแหละนะครับ
ลูกค้าหนุ่มก็เลยบอกว่าโอ้โหอย่างนี้

แม่ค้าก็เลยตัดบทบอกว่าอ้าวงั้นก็เอาของมาคืน

แล้วก็มีการเถียงกันอีกรอบหนึ่ง
ก่อนที่ลูกค้าจะขู่แม่ค้าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปไปลงนะ

เพราะว่าราคาสินค้าไม่ตรงกับป้ายที่บอกไป

ที่เพจดังจะนำมาแชร์ต่อทันทีนะครับ
พร้อมระบุข้อความบอกว่าเขาบอกเอาของมาคืน
จะคืนเงินให้แต่ไม่คืนให้ผม
ของก็ไม่ให้มาพัทยาครับ
สุดท้ายผมก็ไม่ได้ทั้งเงินและไม่ได้ทั้งของด้วย
แต่แจ้งตำรวจไม่ได้เอ๊ะงง
ชาวเน็ตก็งงนะฮะว่าแจ้งตำรวจไม่ได้เหรออย่างนี้หรือว่ายังไงดี
หรือว่าก็มีหลักฐานนี่เป็นคลิปอะไรต่างนานาเหล่านี้นะครับ
ชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นส่วนใหญ่บอกว่าร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะฮะ

แต่บางคนก็บอกว่าร้านทุกอย่างยี่สิบบาทไม่มีจริง
ใช่ว่าของในร้านจะยี่สิบบาททุกชิ้นเสมอไปนะฮะ
อย่างสินค้าบางชนิดหากราคามันเกินยี่สิบบาท
ทางร้านทางร้านก็จะติดป้ายไว้ชัดเจนนะ
ร้านนี้ติดหรือเปล่า เออ นั่นน่ะสิ
คือบางอย่าง ยี่สิบ บาทได้แต่ถ้าบางอย่างมันเกิน ยี่สิบ บาท

จะมีบางมุมแหละที่ราคาอาจจะสูงกว่านั้น

ป้ายไหมล่ะยี่สิบบาทบางอย่าง

บางอย่างยี่สิบ บางอย่างยี่สิบ